ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการชนแล้วหนีนะ
ค่ะไม่หยุดช่วยเหลือนะครับแล้วก็ขับรถหนีขึ้นทางด่วนไป
มีลูกสาวของคนเจ็บได้เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดบนทางด่วนในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
เอามาโพสต์นะครับเพื่อให้ช่วยกันตามหารถคันนี้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะเป็นรถยนต์โซลูน่าโตโยต้าโซลูน่านะครับ
ที่ขับผ่านทางด่วนนะฮะแล้วสภาพเป็นยังไงท่านไปดูนะฮะ
จ่ายเงินแล้วก็ไปเลย ชนเขาจนรถตัวเองก็พังยับอะค่ะ
กระจกหน้าแตกหมดเลยนะคะ ครับนี่นี่เราย้อนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คือผ่านไปรอบเดียวอาจจะดูไม่ชัดนะฮะก็เป็นช่วงเช้ามืดนะฮะ
ไม่ค่อยมีรถค่ะนะครับคือความยาวของคลิปเนี่ยความจริงจะยาวกว่านี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้จะมีภาพของรถที่ผ่านไปคันนึง
หลังจากนั้นก็จะมี วินจักรยานยนต์รับจ้างที่เขาขี่ขึ้นมาสองคัน
ค่ะนะฮะเหมือนกับขึ้นมาถามเจ้าหน้าที่ที่เขาประจำจุดทางด่วนเนี่ย
จุดที่จ่ายเงินเนี่ยนะฮะ ว่าเห็นรถแบบนี้แบบนี้ไหมนะครับ
ซึ่งรถคันนี้ไปแล้ว ผ่านไปแล้วนี่เห็นไหม ใช่ค่ะ
ก็ตามมาแล้วเนี่ยฮะ ก็เป็นพลเมืองดีที่ตามมา
ใช่แต่ว่ารถจักรยานยนต์ก็ขึ้นทางด่วนไม่ได้ ตามต่อไม่ได้ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ก็ ต้องขี่ลงไปกลับลงไปนะครับแต่ว่ารถยนต์คันเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือจุดที่ผิดสังเกตเนี่ยโอ้โห มันผิดสังเกตเยอะเหลือเกิน
จริงค่ะมันเละทั้งคันด้านหน้าค่ะ

กระจกหน้ารถนี่แตกหมดนะครับพังเสียหายหมดนะครับ
หลังคารถนี่โอ้โห ลักษณะเหมือนกับ บุบยุบ เนี่ยฮะพังเสียหายหมดนะครับ
ยับเยินอะนะครับ ก็เนื่องจากรถคันนี้ไปชนคนมาฮะ ค่ะ
ชนคนแล้วก็หนีขึ้นมาบนทางด่วนนะครับกล้องวงจรปิด
ตรงนี้มัน ภาพป้ายทะเบียนมันไม่ชัด นะจังหวะเป็นช่วงเช้ามืดด้วยนะครับ
มันก็เลยไม่เหมือนกับแสงช่วงกลางวันนะฮะป้ายทะเบียนก็เลยไม่ชัดนะครับ
ผู้ที่นำคลิปมาโพสต์เป็นลูกสาวของคนที่ถูกชนนะครับ
ซึ่งจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนอกจากร่องรอยของความเสียหายของรถ
ทั้งกระจกทั้งหลังคาแล้วเนี่ยสีนี่มันก็ดูไม่ค่อยออกนะ
จะเป็นบรอนทองหรือว่าบรอนเทานะฮะแต่ว่าฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ
ลูกสาวเนี่ยบอกว่า รถคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือคู่กรณีที่ชนพ่อแล้วหนีใครพบเห็นช่วยแจ้งกลับหน่อย
แชร์ให้ถึงคนทำหน่อยคนชนต้องมารับโทษ
ส่วนรายละเอียดเนี่ยนะฮะบอกว่าวันเวลาแล้วก็จุดเกิดเหตุเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่เจ็ดกันยายนเวลาห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
หลังจากชนแล้วรถคู่กรณีขับมุ่งหน้าไปทางดินแดงดาวคนอง
สะพานพระรามเก้า แล้วก็ไปลงทางด่วนดาวคนอง
ถนนพระรามสองมุ่งหน้าสมุทรสาครตอนประมาณหกโมงเช้าค่ะ
ส่วนนี้คือคุณพ่อนะฮะที่เจ้าของคลิปเขาบอกว่า
บาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะ ทีนี้ค่ะลูกชายของคนเจ็บอะค่ะ
นายรัฐพลมาซิริอายุยี่สิบห้าปีเขาบอกว่าปกติพ่อก็จะขี่รถจักรยานยนต์
ออกจากบ้านแถวถนนเทพารักษ์ไปทำงานนะคะ
เพื่อไปขับรถให้กับเจ้านายแถวแถวทองหล่อ
พ่อก็จะใช้เส้นทางถนนเทพารักษ์ตัดเข้าถนนศรีนครินทร์
เลี้ยวเข้าถนนพัฒนาการเพื่อไปทองหล่อ
ใช้เส้นนี้ทุกวันเป็นประจำแบบนี้
วันเกิดเหตุเจ็ดกันยายนเช้ามืด
พ่อขี่ไปถึงถนนพัฒนาการช่วงปากซอย๑๒
ก็จะตรงไปเพื่อเลี้ยวเข้าทองหล่อค่ะ
จุดนี้เป็นทางแยกสำหรับรถยนต์ขึ้นลงทางด่วนฉลองรัฐ
เลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนคือแบบเลี้ยวเลยไม่หยุดดูอะไรเลยอะค่ะ ครับ
ดังนั้นที่กระจกด้านหน้าแตกเนี่ยคือตัวนายจำรัฐคนเจ็บเขากระเด็นขึ้นไปกระแทกหน้ารถ
กระแทกกระจกหน้ารถคันนั้นนี่ค่ะกระแทกกระจกหน้ารถเสร็จกระเด็นตกลงมากองอยู่ที่พื้นค่ะ
แต่ก็ขึ้นทางด่วนต่อไม่ได้ก็แวะไปถามที่บริเวณช่องเก็บเงินของทางด่วนนะคะ
พอไปต่อไม่ได้เขาก็ใจดีย้อนกลับไปนะคะก็นำตัวคนเจ็บ
ก็คือนายจำรัฐเนี่ยส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสนคลองตัน
หลังจากนี้ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการนะคะแต่ปัญหาก็คือกลัวจะตามตัวรถเก่งคันนี้ไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจเอาใบแจ้งความแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนสอนอคลองตันทำหนังสือ
เพื่อที่จะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยได้ภาพนี้มานะคะ
ก็จะต้องตามตัวให้ได้ล่ะค่ะคนก่อเหตุนะคะเพราะหนีไปไม่รับผิดชอบแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าคนเจ็บก็หนักอะครับว่าชนเสร็จแล้วก็หนีไปดื้ออย่างนั้นเลย
ผู้ชายด้วยครับผมว่ามันไม่แมนสักเท่าไหร่ครับ
ก็คือมามาคุยกันให้รู้เรื่องดีกว่าว่าจะเอายังไงต่อไปครับเพราะว่าขนาดรถยังเละขนาดนั้นนะครับ
แล้วคนจะขนาดไหนครับ ถ้าเกิดพ่อผมไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนี่อาจจะ อาจจะไม่รอดครับ
ผมดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคาดเดาว่าน่าจะเป็นผู้ชายครับ
ผู้ชายร่างใหญ่ร่างใหญ่เพราะว่าดูจากมือที่ยื่นออกมาจ่ายค่าทางด่วนเนี่ย
ก็คืออาจจะคาดเดาได้ว่าเป็นผู้ชายครับ อืมนี่นะคะก็น่าจะเป็นผู้ชายสังเกตจากมือที่ยื่นออกมาจ่ายเงินก่อนขึ้นทางด่วน
ทีนี้ค่ะคนที่โพสต์เรื่องนี้ลงโซเชียลเป็นลูกสะพ้ายของคนเจ็บนะคะ
นางสาวทองคำนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคนเจ็บก็อาการดีขึ้นแล้ว
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาออกจาก ไอ ซี ยู แล้วแต่ว่ายังเจ็บที่บริเวณกระดูกเชิงกราน
ต้องรอผ่าตัดค่ะไหล่กับข้อมือหลุดนะคะคุณหมอก็ดามใส่เฝือกให้เรียบร้อย
จุดเกิดเหตุค่ะที่ถนนพัฒนาการ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะครับ
ก็ไปจุดที่นายจำรัฐโดนชนนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะจะเป็นทางแยก
ให้รถยนต์ขึ้นลงทางด่วน มีสัญญาณไฟจราจรตรงแยก
และจุดก่อนขึ้นทางด่วนบริเวณตรงนี้อะนะคะจะเป็นไฟแบบกระพริบนะคะ
ครับไม่ได้เปิดเป็นไฟเขียวไฟแดงอืมรถก็ต้องคอยระวังคอยดู
แต่ก็เหมือนกับว่าพอถึงแยกตรงนี้ต่างฝ่ายต่างอยากไปไง
ไม่มีใครหยุดไม่มีใครยอมใครคือทุกฝ่ายก็จะไป
เพราะไฟเป็นลักษณะแบบนี้ ใช่ วินรถจักรยานยนต์ที่อยู่แถวนั้น แยกวัดใจ
รถที่จะขึ้นทางด่วนเนี่ยบางคันไม่ชะลอไงคะก็คือแบบเลี้ยว
ที่ชนไปนะคะที่เป็นพลเมืองดีนะคะ
เขาเป็นใครเขามีอิทธิพลอะไรไหม
พลเมืองดีให้ข้อมูลไปจะเป็นอันตรายอะไรไหม
เขาก็เลยขอเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะคะ
เขาเล่าคร่าวแค่ว่าเขาเห็นเหตุการณ์พอดี
แล้วเห็นว่าคนที่ขับชนเนี่ยไม่ยอมหยุดรถก็เลยตามไป
พยายามตะโกนบอกให้หยุดให้หยุดเขาก็ไม่ยอมหยุด
พลเมืองดีก็ได้แค่ย้อนกลับมาเรียกรถพยาบาลมาช่วยคนเจ็บครับ
จากทางนู้นแหละที่ชนทางนี้ไม่ยอมทาง
ไม่มาจากคลองตันอะจะขึ้นไปทางเนี่ย ทางคลองเตยเนี่ย มันก็มาก็เบียดเบียดบางทีเราไปครึ่งทางก็ทางนู้นยังโหมาชิดเลนมาอีกอะ ทีมอไซค์วิ่งซ้ายไม่รู้ว่าทางนี้มันเห็นทางนี้หยุดแล้วทางนู้นมันก็ยังสวนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ชนส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละบางทีบางทีไปก็โดนกองอยู่ข้างทางแล้วบางทีก็มันเยอะ
ตอนนี้นะคะตำรวจสนคลองตันบอกว่า

เรื่องต้นก็ต้องนี่แหละค่ะก็ต้องอาศัยภาพจากกล้องวงจรปิด

ดังนั้นตอนนี้รถคันนี้พังยับแบบนี้ก็ต้องซ่อม

ก็เลยขอความร่วมมือว่าอู่ซ่อมรถ
หรือใครเห็นรถที่แบบลักษณะแบบนี้หรือใครเอารถคันนี้ไปซ่อม
อู่ซ่อมรถช่วยแจ้งตำรวจด้วยพื้นที่ไหนก็ได้ตำรวจเขาบอกเชื่อมต่อกันหมด

ว่ารถลักษณะแบบนี้เข้าอู่นะไปซ่อมนะกระจกหน้ารถแตกนะ
โอ้โหกว่าจะขับลงทางด่วนนี่คงผ่านอีกหลายจุดนะฮะ

ที่สำคัญก็คือว่าตั้งแต่เกิดเหตุนะฮะตีห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเช้ามืดนะคะ เช้ามืดเมื่อวานนี้นะ โอ้โห
ถ้าตามเจอตัวเนี่ยตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
มันจะหลงเหลือให้ตรวจให้วัดหรือเปล่าใช่ไหม
จุดประสงค์ของคุณเนี่ยทำไมถึงไม่หยุดไม่ช่วยเหลือ
ทำไมถึงไปเลยอืมใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณ
มันมีเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่มีพยานเห็นว่า
คันนี้ไปชนคนเขาจริงแล้วก็หนีเนี่ยคุณก็ต้องออกมาแล้วล่ะ
นะต้องมาบอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะ

ยอมรับผิดอะยังไงก็ดีกว่า หรือมีเหตุผลความจำเป็นอะไรก็ก็บอกมา
ใช่ไหมเอ่อยังไม่ได้ปิดไฟที่บ้านอืม
คือยังไงต้องไปปิดไฟก่อนไปถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวบ้านไฟไหม้หรือยังไง

ก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเหตุผลอะไรใช่ไหม

จะดีกว่านะคะ ท่านผู้ชมครับเมื่อ